เลยนะคะอยู่อยู่กำแพงถล่มโครมลงมา
ทับร่างคนงานเสียชีวิตค่ะ นี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงวันนี้นะคะ
คือเวลาบ้านรีโนเวทแน่นอนมันจะต้องมีการก่อสร้าง
มีการทุบมีการย้าย ประมาณสักเที่ยงนะคะ
ตำรวจสนประเวทก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีกำแพงล้มทับคนงาน
ภายในบ้านหลังหนึ่งที่ซอยอ่อนนุษย์เจ็ดสิบสี่นะคะ
ก็ประสานเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิร่วมกับตันยูตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นลักษณะบ้านสองชั้นอยู่ระหว่างลื้อถอนปรับปรุงซ่อมแซมใหม่
ผู้ตายเนี่ยเป็นคนงานก่อสร้างนะคะชื่อสงกรานอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นผู้หญิงอะค่ะ
ถูกกำแพงชั้นสองของบ้านถล่มลงมาทับร่างขณะนั่งทำงานอยู่ที่ชั้นหนึ่งค่ะ
ตอนแรกได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
สอบถามนายวัฒสรรสามีผู้ตายก็บอกว่าเขากับคนงานอื่นอื่นเนี่ย
กำลังทำการลื้อถอนกำแพงแล้วก็พื้นเพดานของบ้านชั้นสอง
เพื่อทำการรีโนเวทบ้านใหม่นะคะตัวกำแพงเนี่ยถล่มลงมา
อยู่อยู่มันก็ถล่มคลืนลงมาเลยค่ะแล้วนางสาวสงกรานเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่งข้างล่างนะ
กำลังเก็บเศษปูนอยู่อะค่ะปรากฏว่าต้องบอกว่าเคราะห์ร้ายจริงจริง
เก็บเศษปูนอยู่ดีกำแพงชั้นสองถล่มคลื่น

สามีก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือแล้ว
แต่ว่าระหว่างที่ปฐมพยาบาลนะคะ ยื้อชีวิตไว้ไม่ได้จริงๆนะคะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
เพื่อสรุปหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็จะนำร่างผู้ตายส่งสถาบันนิติเวศต่อไปนะคะ